ส่วนวันสถาปนานะครับครบรอบหกสิบเอ็ดปีนะครับของสนามมวยลุมพินี
หกสิบเอ็ด ปีหลังจากที่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับ คนในวงการมวยไปร่วมงานกันมากมายเลยครับเมื่อวาน
รางวัลค่ายมวยยอดเยี่ยมนะครับเป็นของค่ายมวยพรัญชัยครับ
ของโกเดะพรรณชัยอดิเทพวรพันธ์ค่ายมวยดังจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ส่วนรางวัลนักมวยดาวรุ่งยอดเยี่ยมก็คือคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับ
ผลงานตลอดปีไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็เป็นดาวรุ่งฟอร์มสดสไตล์การชกไม่ธรรมดา
ส่วนรางวัลเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมก็คือแสงฮิรันลูกบ้านใหญ่นะครับ
อดีตนักมวยชื่อดังนะครับทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากล
ทำผลงานนะครับ นักมวยในค่ายสอเดชพันธ์ชนะ ยี่สิบสี่ ไฟต์จากนักชก หก คน
ผู้ตัดสินยอดเยี่ยมครับเป็นของพันโทพงพันธ์รัตนสุนทรอดีตนักฟุตบอลของทหารบกนะครับ
คว้ารางวัลยอดเยี่ยมประจำเดือนของเวทีสามครั้งเจ้าของฉายาไอ้ผีดิบนะครับ
ค่าตัวเงินแสนชกก็มีเสน่ห์ด้วยแล้วก็เปิดเกมสู้แบบไม่มีถอยเป็นมวยถอยหลังหกล้มเลยนะครับ
แล้วก็รางวัลคู่มวยดูเดือดแห่งปีครับคือไฟล์วันที่เก้ามิถุนายนนะครับ
เขี้ยวพระรันชัยแพ้คะแนนเสียแชมป์ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ลุมพินีนะครับให้กับทางอองรีสอเดชพันธ์
เกมวันนั้นนะครับต้นเนี่ยเป็นของเขี้ยวแต่ว่าช่วงยกสามยกสี่อองรีก็มาเร่งเครื่องเข้าไป
แล้วก็ชนะแบบไม่เอกฉันสองต่อหนึ่งเสียงครับ